สวัสดีครับรอบขอบสนามนะครับมาติดตามผลงานของทีมชาติไทยนะครับ
เพิ่งจะจบไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับกับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคันเลือกในโซนเอเชีย
ในรอบสุดท้ายก่อนที่จะคัดเข้าไปนะครับเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศรัสเซียนะครับ
ในปี สองพันสิบแปด เกมที่ห้าของทีมไทยนะครับเก็บหนึ่งคะแนนแรกที่ต้องการได้สำเร็จแล้วนะครับ
ในการแข่งขันรอบนี้หลังจากที่เปิดบ้านเสมอกับออสเตรเลียแบบน่าชนะเลยนะครับ
จบด้วยสกอร์ สองสอง นะครับโดยครึ่งแรกนะครับเพียงแค่ แปด นาทีประทุมทูทองนะครับ
ไปทำแฮนดบอลแล้วเสียจุดโทษแล้วก็เป็นมิเล่เยดินักนะครับ
ยิงเข้าไปให้กับออสเตรเลียนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
แต่ว่านักเตะไทยนั้นเล่นกันสุดยอดมากนะครับ
เฉพาะการวิ่งเพรสซิ่งแล้วก็สู้ด้วยหัวใจนะครับ
ตีเสมอหนึ่งหนึ่งนาทีที่ยี่สิบจากธีรสินแดงดานะครับ

ก่อนที่ครึ่งหลังครับจะมีอีกสองลูกนะครับ

ลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้นะครับนาทีหกสิบห้า
ตีเสมอให้กับออสเตรเลียสองต่อสองนะครับก็แลกกันสนุกเลยครับ
คะแนนแรกของทีมไทยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
ก็ทำให้จุดความหวังขึ้นมาเหมือนกันนะครับในโอกาสที่อาจจะมีโอกาสในการ
พลิกสถานการณ์นะครับมาเข้ารอบได้เช่นเดียวกันนะครับ
ปีหน้าเหลืออีกห้านัดนะครับเล่นในบ้านสามนัด
เจอกับยูเออีซาอุแล้วก็อีรักษ์นะครับซึ่งอาจจะคาดหวังผลได้นะครับ
โปรแกรมในบ้านถ้าเกิดว่าเตรียมทีมกันดีๆครับหลังจากนี้ก็เชียร์กันต่อในรายการ
เซียนคลับนะครับ ส่วนบรรยากาศก่อนเกมครับ
ก็มีกลุ่มแฟนบอลนะครับชุดใหญ่เลยครับ
ทั้งสี่กลุ่มที่เป็นกลุ่มหลักกันนะครับทั้งเชียร์ไทยพาวเวอร์
อุณต้าไทยแลนด์ฮาร์ดคอร์ไทยแลนด์แล้วก็ซาวเคิร์ฟนะครับ
รวมถึงแฟนบอลทั่วไปได้รวมตัวกันครับ
จัดกิจกรรม จุดเทียนแสดงความอาลัยแล้วก็แปลอักษรนะครับ
ถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าบริเวณหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ซึ่งก็เริ่มจากการร่วมกันนะครับจุดเทียนแล้วก็ยืนเป็นรูปเลขเก้าไทยนะครับ
เห็นในภาพแล้วก็มีการร่วมร้องเพลงสันเสริมพระบรมีนะครับ
ก่อนจะยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีซึ่งก็นับเป็นการรวมตัว
ครั้งประวัติศาสตร์นะครับของแฟนฟุตบอลชาวไทยร่วม สามพัน ชีวิตครับ
หลังจากเสร็จกิจกรรมแฟนฟุตบอลก็เดินทางเข้าสู่สนามด้วยความสงบ
ซึ่งทุกคนก็ต่างทราบซึ้งกับภาพประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น
ไม่เฉพาะชาวไทยนะครับมีชาวต่างชาติมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ
ส่วนผลการแข่งขันใน อีกคู่หนึ่งนะครับของกลุ่มเดียวกันกับไทยกลุ่มบีเนี่ยนะครับ
ญี่ปุ่นเอาชนะซาอุดีอาราเบียไปสองต่อหนึ่งญี่ปุ่นได้
ประตูจากจุดโทษของฮิโรชิ ฮิโอตะเกะนะครับนาทีสี่สิบ

ส่วนสาอุนั้นมีผู้เล่นถูกไล่ออกในช่วงทดเจ็บด้วยนะครับ
เกมนี้ญี่ปุ่นและซาอุมีสิบแต้มเท่ากัน
แต่ว่าซาอุนั้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มบีด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า
และอีกหนึ่งคู่นะครับจะเตะสี่ทุ่มยี่สิบนาทีครับ
สหรัฐอรับอิมิเรตเจอกับอีรักษ์นะครับตามเวลาไทย